อีกเรื่องหนึ่งที่ตามความคืบหน้ากันมาต่อเนื่อง สองสาม วันแล้ว
กรณีที่จับกระทงละเมิดลิขสิทธิ์ของเด็กวัยสิบห้าปีคุณผู้ชม
คือล่าสุดเนี่ยเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายก็โผล่ออกมาเรื่อยนะคะ
ล่าสุดออกมาอีกสองคนที่โคราชค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความจะเอาผิดกับคนที่มาจับกลุ่มในข้อหากันโชคทรัพย์
นี่เป็นบรรยากาศที่สภ.เมืองนครราชสีมานะคะ
มีผู้เสียหายมาแจ้งความสองรายค่ะ
ผู้เสียหายก็คือนางสาวมีนาทรัพย์ทราบอายุ ยี่สิบห้า ปี
กับอีกหนึ่งคนคือนางสาวพิชยาเก๋สูงเนินอายุ สิบเก้า ปี
มาแจ้งความอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดี
ข้อหากันโชคทรัพย์กับกลุ่มมิจฉาชีพที่มาเก็บค่าลิขสิทธิ์นะคะ
โดยผู้เสียหายคนแรกคือนางสาวมีนา
ก็เล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าโดนจับช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
คดีละเมิดลิขสิทธิ์กระทงลายการ์ตูนลิลักคุมะแล้วก็กาฟิล ครับ
ตอนนั้นเนี่ยโดนเรียกค่าละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยเจ็ดหมื่นนะ
แต่เจรจาต่อรองกันจนยอมความแล้วก็จ่ายเป็นค่าปรับไปเนี่ยจาก เจ็ดหมื่น

จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้านมาใช้เป็นค่าปรับ
ตอนนี้มันยากชีวิตคือยากลำบากแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก

ส่วนอีกรายหนึ่งค่ะก็คือนางสาวพิชยา
โดนจับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่อำเภอสูงเนิน
ข้อหาก็ละเมิดลิขสิทธิ์
แต่ว่าของนางสาวพิชยาเนี่ยคือการทำแก้วเยติลายการ์ตูนวันพีซ
รอบนั้นก็โดนเรียกค่าปรับ สามหมื่น บาท
เจรจาไปเจรจามาเอาตกลงยอมความกันได้ ครับ
ขอลดมาเหลือหนึ่งหมื่นบาท

ใช่คือเขาบอกว่ามันสูงถึงสี่แสนบาท

ต่อรองลงมาเหลือหลักหมื่นหลักพันกันนะฮะ
ค่ะทีนี้ผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยนะ
ก็ยืนยันบอกว่าคนที่มาจับลิขสิทธิ์เนี่ย
เป็นผู้ชายคนเดียวกันกับที่น้องอายุสิบห้าที่เป็นข่าวเนี่ยโดนเลย

เออทีนี้พอมารู้ข่าวเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
ฝั่งเจ้าของลิขสิทธิ์จริงเนี่ยครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีนโยบายในการจับลิขสิทธิ์

เขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนที่จะมีการแจ้งจับ
ส่วนพวกที่ไปแจ้งจับหรือไปล่อซื้อเนี่ย

ทางผู้ปกครองของน้องวัยสิบห้าที่เป็นข่าวก็เอาหลักฐาน
มาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาเหมือนกัน

อยากให้ดำเนินคดีกับ คนที่มาจับลิขสิทธิ์
บนความผิดฐานกันโชคทรัพย์กักขังหน่วงเหนียว
โดยมีกลุ่มสหวิชาชีพมีสภาธนายความ

ร่วมให้การช่วยเหลือน้องวัยสิบห้าด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เพราะว่ามีผู้เสียหายอีกสิบสองราย
ก็โดนเหมือนกันโดนล่อซื้อสินค้าลิขสิทธิ

บางคนก็หมื่นนึงบ้างสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้าง
แล้วทุกคนบอกว่าโดนเหมือนกันเลย

ใช่ทีนี้ทุกคนก็เลยเอาหลักฐานเนี่ย

มากันบางครั้งนะเป็นสิบคนเลย

ทั้งที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เออทีนี้คนเขาก็ไปเปิดวาร์ป
หรือว่าคนเขาไปดูไงว่าเอ๊ะที่บอกว่าผู้ชายมีหนวด
แล้วมาล่อซื้อเนี่ยสรุปแล้วคือเขาเป็นใคร
คือโซเชียลเขาก็มีการไปแฉพฤติกรรมค่ะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้คือนันกิ่งเพชร

แล้วเขาก็ไปเอาเอาเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
มาแบบเนี่ยมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ใช้เฟซบุ๊กสองบัญชี
แต่ลองเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ย
จะมีเนื้อหาเหมือนกับแบบเหยียดกลุ่มชาติภัณฑ์
แล้วก็เป็นเนื้อหาที่แสดงความท้าทาย
คือเหมือนกับบอกว่าให้เด็กทำกระทงอย่าโลกสวย
โง่เองที่สั่งให้ทำอะไรก็ทำ
แล้วก็พูดไปถึงว่าถ้าเกิดให้เอายาเสพติดมาขายก็คงทำใช่ไหม

แล้วมีการโพสต์อีกคุณสืบสกุลประมาณว่า
เนี่ยไม่ไม่กระทำชำราวเด็กแทนค่าปรับก็ดีแค่ไหนแล้วอะ
พอเขาโพสต์แบบนี้โอ้โหแล้วคนในโลกโซเชียลเห็นนะคะ
ทั้งด่าทอทั้งสาบแช่ง
คือก็มีนักข่าวเขาไปสอบถามเหมือนกันนะ ครับ
ไปถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะสรุปแล้วนายนันเนี่ยเขาทำหน้าที่ทำอาชีพอะไร
คือนักข่าวตามไปเลยนะ
ว่าบ้านในนั้นที่อยู่ที่โคราชคือบ้านนี้หรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าไปที่บ้านไม่เจอนายนัน
บ้านหลังนี้เป็นบ้านภรรยาของนายนัน
ไม่เจอทั้งตัวนายนันและภรรยานะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาว่ายังไง
เพื่อนบ้านเขาบอกว่านายนันเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ส่วนเมียของนายนันก็ขายลูกชิ้นฐานะก็ไม่ค่อยจะดี
แล้วรู้ว่ามีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งด้วย
แต่ทีนี้พอหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านก็ปิดเงียบเลย
แล้วเมียของนายนันก็ไม่ได้มาขายลูกชิ้นสามวันแล้ว ทีนี้เราก็เลยต้องไปตรวจสอบค่ะว่า เอ๊ะ สรุป Facebook เนี้ยจริง ๆ คือเป็นของนายนันจริง ๆ หรือว่าเป็น Facebook ที่มีการปลอมมาเพราะดูสิคนเขาเอารูป
มาดูว่าต่อให้โกนหนวดแล้วก็ยังจำได้อะไรเนี่ย จริงหรือปลอมก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
แล้วก็กรณีของนายนันเนี่ยที่ทางผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคนเดียวเป็นคนเดียวกันหมดนะ
กับที่ไปล่อซื้อจับกลุ่มแล้วก็ยังมีกลุ่มของนายนันอีกนะครับ
แล้วก็มีทนายชื่อประจักษ์อะไรเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบว่านายนันนายประจักษ์
แล้วก็กลุ่มที่มาล่อซื้อจับกลุ่มเป็นใครกันแน่นะครับ